มาดูข่าวที่เป็นประเด็นร้อนกันก่อนนะคะ
ที่เราตามกันมาต่อเนื่องที่จะต้องหาความคืบหน้าให้ได้
กรณีน้องกิฟต์สาววัยยี่สิบเอ็ดปี
ที่ถูกคนร้ายเป็นผู้ชายสี่คน
ข่มขืนที่ลงแห่งหนึ่งเป็นของหนึ่งในผู้ต้องหานี่แหละ

คือมีหลากหลายประเด็นที่สังคมสงสัย
โดยเฉพาะเรื่องของผู้หญิงสามคน
คาดว่าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือเปล่า
เมื่อวานนี้ตำรวจจันทบุรีก็นำตัวมาแถลงข่าวเรียบร้อย
คนหนึ่งที่อยู่ในคลิปจากกล้องวงจรปิดคลิปนี้
ก็คือผู้หญิงที่ใส่เกาะอกเป็นสายเดี่ยวสีดำ

ใช่คนนี้เนี่ยตำรวจบอกว่าจริงแล้วต้องบอกว่า

อันนี้ตำรวจบอกนะเพราะเขาเห็นว่าน้องกิฟต์เหมือนกับเมามาก
แล้วก็เมานอนไปเลยเขาก็เห็นของหลงของหล่นกระเป๋าหล่น

ผู้หญิงอีกคนก็เป็นคนที่ออกมาพูดในลักษณะที่ว่า
น้องกิ๊บไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดหรือเปล่า
เรื่องนี้ตำรวจออกมาบอกแล้วนะคะว่ามีหลักฐานแล้วว่า
กิ๊บไม่ยุ่งเกี่ยวไม่ได้เกี่ยวอะไรกับยาเสพติดเลยนะ
ส่วนอีกคนนึงก็คือเป็นเพื่อนที่ไปเที่ยวกับน้องกิฟต์ในออบิทผับ

ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะผู้หญิงสามคนนี้เป็นคนที่สังคมเขาสงสัยไง
เกี่ยวอะไรยังไงด้วยหรือเปล่ามีส่วนรู้เห็นด้วยหรือเปล่านะคะ
ว่าไปทำให้น้องกิฟต์นั้นไปเผชิญสิ่งที่เกิดขึ้นหรือเปล่า
ทำไมไม่ช่วยเป็นเพื่อนไปเที่ยวด้วยกัน
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาได้เหมือนเดิมคุยกันนะคะ
ทางไลน์ของไทยรัฐแล้วก็ดูเราทางเฟซบุ๊คได้เหมือนเดิมในเพจไทยรัฐทีวี
ทีนี้เนี่ยประเด็นที่คนก็อยากให้ไปตามต่อ

คือภาพจากกล้องวงจรปิดมันมีช่วงเวลาไงคุณทัศนัย

ทีนี้เนี่ยตำรวจเขาก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบผับนี้นะคะ

เป็นผับดังที่จังหวัดจันทบุรี
ดังถึงขั้นว่าจังหวัดอื่นที่อยู่ใกล้

ใช่ถ้าวัยรุ่นอยากเที่ยวกลางคืนต้องมาที่นี่

เขาบอกว่าจริงแล้วผับนี้เนี่ยเขามีใบอนุญาตถูกต้องนะคะ
เขาขอเปิดบริการตั้งแต่สามทุ่มถึงตีสองเนี่ยค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกเสน่ห์จัญญาสถิตรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี
ตรวจเมื่อคืนช่วงดึกที่ผ่านมา
ก็จากการตรวจสอบเนี่ยหลายคนที่บอกว่า
ตั้งข้อสังเกตว่าทำไมเปิดเกินเวลาหรือเปล่า
ทางรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดจันทบุรีบอกว่า
จากการไปตรวจสอบเนี่ยนะคะเขามีใบอนุญาตถูกต้องนะคะ
คือสามทุ่มถึงตีสองแต่ช่วงเวลาในกล้องวงจรปิดมันตีสองกว่า

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดจันทบุรีพันธุ์ตำรวจเอกเสน่ห์จัญญาสถิต
บอกว่าจากการตรวจค้นเมื่อคืนนะคะ
ก็มีนักท่องราตรีไม่มีบัตรประชาชนเนี่ยแปดคน
เยาวชนต่ำกว่าสิบแปดไม่มีในผับนะคะ
เขาก็สุ่มตรวจปัสสาวะมีสารเสพติดหนึ่งคน
คนที่ตรวจเจอเขาอ้างว่าไม่ได้ไปเสพในผับนี้
เสพเมื่อสี่วันก่อนแต่มันเหมือนตกค้างอยู่ในร่างกาย
ผับนี้ใบอนุญาตในการเปิดผับถูกต้องนะคะ
ก็ต้องดูที่เจตนาว่ามันเกินเวลาเนี่ย
มันเจตนายังไงเพราะว่าอย่างที่บอกแหละ

กลุ่มผู้ต้องหาคนร้ายสี่คนที่อุ้มน้องกิฟต์ออกมา
ตีสองกว่าแล้วคนยังเยอะอยู่อันนี้ต้องตรวจสอบเพิ่มค่ะ
ฟังเสียงรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีค่ะ
จากการตรวจก็วันนี้เราสุ่มตรวจเอ่อ
ผู้ที่ไปใช้บริการวันนี้ทั้งสิ้นเนี่ยก็ประมาณสามร้อยคนนะครับ

แต่เราสุ่มตรวจประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ

ในจำนวนนี้เนี่ยก็มีผู้ที่ไม่พกพาบัตรประจำตัวติดตัวเนี่ย

เราตรวจจากปัสสาวะเนี่ยก็พบเพียงหนึ่งรายนะครับ
เจ้าตัวก็รับสารภาพว่าเสพมาเมื่อสี่วันที่แล้วนะครับ
เจ้าตัวเนี่ยรับสภาพว่าเสพมาสี่วันที่แล้ว

ในเรื่องของความคืบหน้าทางคดี
คดีที่ที่มีการเสียชีวิตเนี่ย
ยังอยู่ระหว่างการสอบสวนอยู่นะครับ
ผู้ที่ต่ำกว่าเกณฑ์อายุก็ไม่มีนะครับ
มีแต่ที่ไม่พกพาบัตรเนี่ยอ้างว่าอยู่ที่บ้านนะครับ
ซึ่งเราก็พาไปปรับแล้วก็เดี๋ยวก็จะให้ญาตินำมาดูว่า
ที่บ้านมีหรือไม่นะครับ ก็ตรวจสอบอายุยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็ในเรื่องคดีก็ว่าไปนะครับเรื่องคดีที่เกิดแล้วนะครับ
ส่วนอันนี้ก็เป็นการตรวจตาม วงรอบ

เพื่อให้การประกอบการถูกต้องตามกฎหมาย
แล้วก็เกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของผู้ที่มาใช้บริการ
ก็ใช้เวลาอยู่ในออบิตผับประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะคะคุณทัศนัย
ก็นักท่องราตรีก็ค่อยทยอยกลับพอตรวจเสร็จเรียบร้อย
ออบิตผับเนี่ยขออนุญาตเปิดให้บริการสามทุ่มถึงตีสอง
จากการพูดคุยกับนักท่องราตรีเขาก็บอกว่าผับนี้มันใหญ่มากนะ
ใหญ่ที่สุดในจันทบุรีนะวัยรุ่นชอบมากันเยอะ
จากจังหวัดใกล้ก็มาจังหวัดตราดก็ต้องมาเที่ยวที่เนี่ย
กฎของผับนี้ก็คือห้ามสูบบุหรี่ข้างใน
มีห้องสูบบุหรี่ต่างหากทำเป็นห้องดูดควัน
บางครั้งเนี่ยร้านเขาก็จะมีกิจกรรมโน่นกิจกรรมนี่จับรางวัลอะไรแบบนี้
ของรางวัลเป็นหมื่นเนี่ยวัยรุ่นก็เลยชอบไป
ผับนี้๑๒๐โต๊ะเลยนะคะจุคนได้ถึง๑๒๐๐คน
แต่วันที่ตำรวจไปตรวจค้นเนี่ยมีนักท่องราตรี เจ็ดแปดร้อย คน

วันศุกร์ต้นเดือนจริงก็น่าจะมีนักท่องราตรีเยอะเขา
ปกติเป็นพันคนนะเนี่ยค่ะ
นี่ก็ความคืบหน้าเรื่องของการตรวจผับที่เป็นจุดเกิดเหตุนะคะ